สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้มาพร้อมกับภาพความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยที่หลายคนรอคอยนะครับ
เพราะว่าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลดลง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของทั้งเหนือและอีสานก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆอีกครั้งหนึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว
แต่ว่าจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรามาตรวจสอบกันนะครับ
นี่ครับเป็นปัจจัยสำคัญครับก็คือบริเวณความกดอากาศสูงในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็
จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
หอบเอาอากาศหนาวลมเย็นเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกปีกตะวันออก
โดยจุดแรกที่จะเข้ามาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นก็จะลงมาต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็วกกลับขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เพราะว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภูเขานั้นมีลักษณะเตี้ยกว่า
จึงใช้ช่องทางนี้ในการเดินทางเข้ามา
นอกจากนี้เองลมหนาวที่มาในครั้งนี้

ไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ให้ค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง

นี่คือการคาดการณ์ฝนหกโมงเช้าในวันพรุ่งนี้
จะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างโล่งเลยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
ส่วนนี้เป็นการคำนวณในช่วงเที่ยงวันนี้
จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจนถึงตอนล่าง
เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมนะครับตอนบ่ายโมงครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดแม่ห้องศรมีอยู่นิดหน่อย
ส่วนนี้เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนครับ
ไล่มาตามแนวชายฝั่งนะครับพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังหน่อย
จุดที่มีฝนตกอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลมหนาวในครั้งนี้
ส่งผลต่อแต่ละภูมิภาคอย่างไรบ้างในบริเวณทางตอนบน
สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ
ภาคอีสานนะครับช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด
อุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตเช่นเดียวกัน
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

อุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตเช่นเดียวกัน
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคตะวันออกช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบสาม องศาครับ
นี่คือภาพรวมความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันนะครับ

ดังนั้นช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ท่องเที่ยวที่จะเดินทางตามจุดต่าง
บริเวณทางตอนบนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ